ทุกผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะบุกไป ลากคอเยาวชนชายออกจากร้านเกมที่ริมถนนบางแสนที่ชนบุรี
อืม ลงมือต่อยเตะกระทืบทำร้ายจนสลบเหมือดอะ เด็กที่ถูกลากไปตัวเล็กนิดเดียวค่ะ
แล้วคนที่มาลากดูสิคะตัวใหญ่เบอร์เลอร์ นี่ฮะ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ
คือไม่ไม่สนใจใครเลย ลากไปอย่างเงี้ยแล้วก็ ต้องขออนุญาตหยุดภาพไว้หน่อย ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะสุดท้ายแล้วเด็กคนนี้สลบไปเลยนะสลบไปเลยนะครับอ่า
คือผู้ชายคนนี้ อ้างว่าที่ทำไปเพราะโมโห ที่เด็กที่ตัวเองทำร้าย
ไปแจ้งตำรวจมาจับตัวเองก่อน นะอ่าแล้วก็เดินหนีไปแบบอ่า
ไม่แคร์สายตาใครและไม่มีใครกล้าห้าม อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
ที่ร้านเกมแห่งหนึ่งริมถนนบางแสนนะฮะในพื้นที่ตะวนแสนศุกร์
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี นี่ครับ วันนี้ครับ
หลังจากเกิดเหตุที่ถูกทำร้ายนะครับเยาวชนชายวัยสิบหกปี
ที่เป็นผู้เสียหายไปกับผู้ปกครองไปแจ้งความพนักงานสอบสวน
สพแสนศุกร์ เพื่อดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
กับคนก่อเหตุซึ่งชื่อว่านายสุธิพงศ์จันแป้น
หรือในเจมส์เขามีฉายาเจมส์เนินมะกอก อืม
อายุยี่สิบสี่ปีนะฮะซึ่งเยาวชนชายคนนี้บอกว่า
ที่ถูกทำร้ายก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาเคยไปนอนค้างที่บ้านเพื่อน
ที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่ง แล้วเพื่อนรุ่นพี่คนนี้
เป็นเพื่อนกับนายเจมส์ บ้านอยู่ในซอยโอเคตำบลเสม็ด
อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี ระหว่างที่เขาอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่ที่บ้านเนี่ย
ในเจมส์ มาเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไป อืม
เขาก็พยายามจะทวงคืนแต่ในเจมส์ไม่ยอมคืนให้
ก็เลยไปแจ้งความค่ะนี่ฮะอ๋อในเจมส์ก็เลยโมโห
ก็เลยไม่พอใจไปแจ้งความใส่ถูกต้อง
แต่ตัวเองก็เอามือถือเข้าไปหรือเปล่า นี่แล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้า
เขาก็ขี่จักรยานยนต์ไปเจอในเจมส์มาก่อนแล้วนะอืม
ที่กลางซอยถูกทำร้ายไปทีนึงแล้ว
ตอนเย็นมาร้านเกมก็เป็นภาพตามคลิป
ในเจมส์มาอีกนี่ฮะส่วนนี้คือในติ
กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ไปนั่งคุยกับเด็ก
วชนชายคนนี้บอกว่าไม่รู้ว่าทำไม
ในเจมส์ต้องมาทำร้ายเขาขนาดนี้ทั้งทั้งที่
ไอ้ต้นเหตุมูลเหตุที่ในเจมส์อ้างเนี่ย
ว่าเขาไปแจ้งความเนี่ยแล้วโมโหเนี่ย
ก็โทรศัพท์มันเป็นของเขา ในเจมส์เอาไปแล้วไม่ยอมคืน
แล้วไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เพื่อนเขาทั้งรุ่นน้องเขาก็ถูกในเจมส์
มาเอาโทรศัพท์ไปแบบนี้หลายคน
แล้วผมก็ถามเขาแล้วเขาบอกว่ารอกลัวอารมณ์ดีก่อน
กูค่อยคืนโทรศัพท์มึงแล้วผมทำอะไรให้พี่อารมณ์ไม่ดี
กูไม่รู้กูมึงไม่ได้ทำไงก็กูไม่อยากคืนมึงเอง
พี่จะไม่คืนใช่ไหมอืม

ถ้าเขาไม่คืนผมจะโทรศัพท์มาเล่นเขา

แล้วเขาก็ขี่รถสวนมาพอดีเขาเล่นผมรอบหนึ่งก่อน
ที่ไปเจอในร้านเกมค่ะอันนี้คือชุดเล็กกับชุดใหญ่
คือโดนในซอยมาแล้วตำรวจตำรวจมึงพูดมึงเรียกมันเลย
ใครก็ได้ที่มึงคิดว่าใหญ่มึงเรียกเลยบอกเขาว่ากูเจมเนิน
เก็บเนิน เนินมะกอกนะครับ
นี่แต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบนะฮะ
เพราะว่าที่ติลงไปพื้นที่มาเนี่ย
ตำรวจไปไล่ตามจับกลุ่มตัวในเจมส์
เจอตัวแล้วคุณเข็มมาสอนแล้วติไปคุยกับเจมส์ด้วย

อยากให้ฟังคำตอบของคนก่อเหตุ

ดีแล้วที่ส่งติไปคดีเนี้ย เดี๋ยวท่าน

ท่านผู้ชมครับมาไล่กันต่อให้จบฮะเรื่องนี้ครับ
ที่ร้านเกมแห่งหนึ่งที่บางแสนที่ชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้
หนุ่มวัยสิบหกปีถูกเจมส์เนินมะกอกนะฮะอ่า

นายสุธิพงศ์จันแป้นขาใหญ่ในพื้นที่มาลากไปทำร้ายเนี่ยอืม

หนุ่มคนนี้ไปแจ้งความให้ตำรวจอ่า
ดำเนินคดีกับเขาเพราะว่าเขาเอาโทรศัพท์มือถือของวัยรุ่นคนนี้ไป
เมื่อสักครู่นี้ติไปคุยกับหนุ่มวัยสิบหกปีไปแล้วนะ

บอกว่าเมื่อวานนี้คนเจ็บเนี่ยมาเล่นเกมที่ร้าน
ช่วงเย็นแล้วก็มีชายคนก่อเหตุตามมามาถึงก็
กระชากลากคอดึงตัวออกไปนอกร้านที่ข้างหน้าร้าน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายตามกล้องวงจรปิด
เธอก็ตกใจมากตอนนั้นรีบโทรไป แจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่
แต่ว่าผู้ก่อเหตุหนีไปก่อน
ค่ะเพราะว่าทำร้ายเขาจนหนำใจแล้ว
แต่ก่อนก่อเหตุได้ยินคนที่ถูกทำร้ายบอกกับเพื่อนที่นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกัน
บอกว่าคู่กรณีมาคู่กรณีที่ทะเลาะกันอยู่เนี่ยมา
เกี่ยวกับไปแจ้งความตำรวจเอาไว้
แต่ตอนนั้นเจ้าของร้านเกมบอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเรื่องอะไร ได้ยินแค่ว่าเขามีเรื่องมา เพื่อนค่ะ แล้วเขาก็มานั่งเล่นเกม แล้วไม่นานนะคะก็มีคนตามเข้ามาดึงน้องเขาออกไป อ๋อเขาบอกว่ามันเอาตำรวจมาจับมาเรียกตำรวจมาจับเขา คือมันทำอะไรไม่ถูก เขาบอกกับใครครับ
คือก็คือตอนนั้นก็โทรหาแล้วว่าคือหาคนที่แบบจะทำยังไงดีจะช่วยยังไงดีอะไรอย่างนี้ค่ะ

แจ้งตำรวจให้มาช่วยไม่ได้หรือยังไรนะครับ
และบ่ายวันนี้ครับตำรวจสืบสวนภูทรภาคสองและตำรวจสภแสนศุกร์นะฮะเจ้าของพื้นที่
ก็ไปตามจับกลุ่มตัวนายสุธิพงศ์ หรือว่าในเจมส์ได้แล้ว
แต่ว่าตอนตามไปเจอเนี่ยขี่จักรยานยนต์หนีนะ ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์หนีครับไล่ไปตามถนนสุขุมวิทย์นะฮะ
พยายามหลบหนีสุดท้ายไม่รอดนะฮะ
จนมุมในซอยโรงเรียนสถาพรในตำบลเสม็ดนะครับ

แล้วก็ไปจนมุมถูกจับจนได้

คือเนี่ยในเจมส์
เจมส์บอกว่าที่ไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นวัยสิบหกปีอะ
เพราะต้องการสั่งสอนนะ

แต่ไม่เกรงกลัวเขาอันนี้ถือว่าผิด

ของเด็กวัยสิบหกปีคนนี้ไม่ยอมฟังเพราะเจมส์บอกว่า
นั่นแหละขโมยของของผมไป ไม่ใช่ผมไปขโมยของเขา
นั่นแหละขโมยของของผมไปเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจัดสักหน่อย
ว่ากันตามภาษานักเลงเลยบอกต้องจัดสักหน่อย ในเจมส์บอกว่า
วันเกิดเหตุ เขาเอาโทรศัพท์มือถือของในท็อปไปจริง
ไม่ใช่การขโมย เขาต้องการแค่จะ ทำไปเพราะว่าหมั่นไส้ โทรศัพท์มือถือของท็อปมาเหรอโอ้โห มันกระหลงโป้งมาก
เจมส์บอกว่ามันกระจอกนะพี่มันกระจอกมากนะเป็นรุ่นที่แบบโอ้โหราคาไม่กี่พันบาท
ก็แค่หมั่นไส้ก็เลยเอาไปแล้วไม่คืนให้เท่านั้นเองเนื่องจากในท็อปเนี่ยชอบขโมยของ
แล้วเขาไม่สนใจด้วยซ้ำว่าข่าวเขอจะออกไปยังไงนะ
เอาเป็นว่าไอ้โทรศัพท์ราคาแค่นี้เขาไม่ได้ต้องการ
ทำไปเพราะต้องการสั่งสอนในท็อปเท่านั้น
ตกลงแล้วเนี่ยที่ทำร้ายท็อปเนี่ย

ต้องการจะเอาโทรศัพท์ของท็อปแล้วท็อปไป
แจ้งความใช่ไหมเพราะชาวบ้านให้ข้อมูลว่าตัวเจมส์ก็ไม่มีโทรศัพท์มือถือใช้
ไม่ใช่เหรอ เจมส์ยืนยันว่าเขามีโทรศัพท์มือถือแต่มันอยู่ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ของเขา
คนไม่เห็นเท่านั้น อ้าวถ้าอย่างนั้น ในเมื่อบอกว่าโทรศัพท์ของท็อปเนี่ย
มันก็ไม่ได้ดีอะไรมันกระหลงโป๊ง นี่นะ จะเอาของเขาไปทำไม โอ้โหพอถามถึงตรงนี้นะ
เจมส์รีบตัดบทเลย เดี๋ยวลองไปดูนะฮะตอนที่ติถามฮะถามแล้วคุยกับเจมส์ว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่กระทืบแล้วมาเอาไอ้อย่างนั้นผมไม่เอาหรอกโทรศัพท์ก็หลงโป๊งงี้ผมไม่เอาอะกระจอก
เห็นผมครั้งแรกแล้วคือผมมั่นไส้มันผมมั่นไส้มันด้วย
ให้กันทำไมครับผม
พี่คนเรามันอยู่ดีมันจะมากระทืบมันจะมากระฆ่ากันได้ไงใช่ไหม
คนเราอะโจรอะมันจะมาบอกเราว่าตัวเองเป็นโจรอะใช่ไหม เห็นบอกว่าเรานี่ไม่มีโทรศัพท์อยากจะมีโทรศัพท์ โทรศัพท์ผม

มาสอนนี่ฮะสรุปก็คือเจมส์ก็บอกว่าอย่างนี้ครับ ติก็นะณติก็ต้องรีบออกมานะ ท่ามความท่ามกลางความงุนงงสงสัยเกี่ยวเรื่องของเจมส์นะ ครับ ตำรวจแจ้งข้อหานะครับนายสุทธิพงศ์ ค่ะ จริง นัก ข่าวงงกันหมดค่ะ เออ